มาดูต่อกันที่อีกหนึ่งแม่ดีกว่านะคะสำหรับแม่สิตางส้มหยุดนั่นเอง
ตอนนี้โอ้โหเป็นที่ฮือฮาอีกแล้วนะคะสำหรับภาพวาดจิตกรรมฝาผนังในวัดแห่งหนึ่งที่อุทัยธานีนั่นเองค่ะ
หลังจากที่สำนักพระพุทธศาสนาเห็นเข้าแล้วนะคะบอกว่าลบดีกว่าไหมนะคะนี่แหละค่ะ
ที่วัดหนองเต่าจังหวัดอุทัยธานีนะคะมีประเด็นดราม่าโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาอุทัยธานีเขาเดินทางไปตรวจสอบค่ะ
แล้วก็เห็นว่าภาพดังกล่าวเนี่ยมันดูแล้วไม่เหมาะสมแต่ทางด้านพระอธิการสมชายเจ้าอาวาสวัดค่ะ
มองว่าจริงมันก็ดูแล้วไม่ได้เสียหายอะไรนะคะจะแก้ไขหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับคนวาดแล้วค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ไปเลยค่ะ คนในภาพฝาผนังนั่นเลยค่ะ ใส่ชุดไทยสีแดงแม่สีตางนั่นเองนะ
ที่ถูกวาดภาพบนผนังวัดเอาไว้เดินทางไปดูภาพวาดด้วยตัวเองดูซิมันเหมือนฉันหรือเปล่า
ไปในชุดไทยสีแดงค่ะโดดเด่นมาแต่ไกลคุณดูสิคิดว่าแบบดาราดังแบบดังมากไป
ซึ่งมีพี่น้องในพื้นที่มาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
สิตางบอกเอาไว้ว่าที่มาวันนี้ตั้งใจจะมากราบนามัศกาลเจ้าอาวาสวัด
แล้วก็อยากมาเห็นภาพวาดด้วยตัวเองด้วย
แล้วก็ขอบคุณไปยังคนวาดคุณจรรพัฒน์แก้วอ่ำนะคะ
นึกถึงแล้วก็ให้ความสำคัญกับเจ้าตัวค่ะ
ก่อนจะมอบซองสีน้ำใจให้ด้วยแล้วก็ยืนยันนะ
บอกว่าฉันไม่อยากให้เปลี่ยนแปลงและแก้ไขภาพ

ถามซิมันดูน่าเกลียดหรือมันผิดอะไรตรงไหน
ไปฟังแม่หน่อยค่ะ ฉันยืนยัน ที่จะไม่ให้
จะไม่ให้ลบรูปนี้ ภาพนี้ภาพที่สีส้มทำให้ พุทธศาสนิกชนจากจังหวัดอื่น มาสนมามองเห็นจังวัดเล็กๆวัดนี้ อย่ามาทำลายภาพนี้เลยนะ คุณที่ประชุมคำสั่งเปลี่ยนใหม่ได้นะคะ อย่ามาทำลายความรู้สึกของคนที่นี่
ฉันไม่ยอมให้ไม่แก้ไขแล้วนะ
แล้วติดต่อฉันได้หน้าเฟซบุ๊กสีตางบัวทอง

เพราะฉันเป็นคนไทยและคนไทยแปลว่าอิสระ
แม่เอาจริงแม่พูดเรื่องดราม่าแม่ตอบปัญหาดราม่าได้ฮาอีกแล้ว

คนที่วาดภาพบอกว่าจริงตั้งแต่วาดภาพไป

ทำให้วัยรุ่นสนใจในเรื่องของพระพุทธศาสนามากขึ้น
เป็นการเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวแล้วก็วัยรุ่นต่างเนี่ย

ไม่ได้อยากให้มองว่าภาพของเธอนั้นเป็นการสร้างปัญหาอะไร
ในเรื่องของเสื่อมเสียของพุทธศาสนาแต่อย่างใดนะคะ